เมาไม่ขับระดม หกร้อยหกสิบเจ็ด ด่าน
ฉลองปีใหม่ปลอดภัยสามวัน

ยึดรถ๑๑๖คันนะคะ
อันนี้ สาม วันนั่นก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ
อีกด้านหนึ่งนั่นก็คือศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนบอกว่า
การขับเคลื่อนมาตรการลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย
เขาบอกว่าเข้มอย่างแน่นอนนะคะช่วงเจ็ดวันอันตราย
ซึ่งวันนี้เริ่มแล้วเป็นวันแรกนะคะ
ก็เมื่อวานนี้นายชัดชัยพรมเลิศอธิบดีกรมป้องกัน
แล้วก็บรรเทาสาธารณภัยบอกว่า
อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือว่าสปทเนี่ย
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานภาคีเครือข่าย
ขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ภายใต้แนวคิด
สุขกายสุขใจขับขี่ปลอดภัยรับปีใหม่ สองพัน
คุมเข้มค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
นั่นก็คือวันนี้นะคะเรื่อยไปจนถึงวันที่สี่มกราคม
คือวันจันทร์ปีหน้าปี สองพันห้าร้อย
โดยมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันลดอุบัติเหตุ
ทางท้องถนนทั้งในส่วนกลางและต่างจังหวัด

รวมทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย
มีกำหนดเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ
ก็คือวันนี้ยี่สิบเก้าธันวาคม
มุ่งเน้นลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน
จัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดด่านชุมชน

แล้วก็รวมถึงผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
อาจจะเกิดขึ้นทางท้องถนนนั้นให้เหลือน้อยที่สุดด้วยค่ะ

ทางรัฐบาลค่ะพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกองทัพบกนะคะบอกว่า
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการทำการตรวจยึดรถของผู้ที่มีการขับขี่มี
ปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
นั่นก็คืออยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมจำนวน หนึ่งร้อย คนทั่วประเทศ

ยึดรถจักรยานยนต์จำนวนห้าสิบคัน
รถยนต์ส่วนบุคคลจำนวนห้าสิบคัน
แล้วก็มีการยึดใบอนุญาตขับขี่อีกจำนวน สามสิบแปด คนด้วยค่ะ
ส่วนผู้ที่ถูกยึดรถเนี่ยนะคะ
สามารถรับรถได้ในวันที่ หก มกราคมปีหน้า สองพันห้า
ที่สถานีตำรวจหรือว่าค่ายทหารที่มีการบอกไว้ก่อนยึดรถ
ก็คือทางด้านของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ฝ่ายปกครองของทหารเขาตั้งจุดนะคุณ
จุดบริการประชาชนทั่วประเทศหกร้อยหกสิบเจ็ดจุด
ภาคกลาง ห้าสิบสี่ จุด ภาคอีสาน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จุดเยอะหน่อย
ภาคเหนือเยอะสุดเลย สามร้อยหกสิบเอ็ด จุด

แล้วก็เป็นผลให้วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ย
ก็มีการตรวจมีการยึดมีการจับได้
อย่างที่คุณโรสลินได้รายงานไปนะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นของทางฝ่ายทหารนะ
ฝ่ายตำรวจยังไม่ได้รายงานรวมเข้ามานะถ้ารวมเข้ามา
ถ้ารวมเข้ามาอาจจะเยอะกว่านี้
เอาละค่ะนอกเหนือจากความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนแล้วนะคะ
ข้อมูลการข่าวปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่พบสิ่งบอกเหตุ
หรือว่าสัญญาณใดในการก่อเหตุค่ะ
แต่แต่ก็ขอให้ประชาชนนั้นช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตา

หากพบสิ่งผิดปกติหรือว่าวัตถุต้องสงสัย

ถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจก็แจ้งไปได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งห้าเก้าเก้า ค่ะ
สำหรับหน่วยปฏิบัติการในแต่ละพื้นที่นั้น
นอกจากจะมีการสนที่กำลังทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
จัดตั้งศูนย์อำนวยการร่วมตั้งจุดตรวจแล้ว
ยังให้เพิ่มเรื่องของการมีสายตรวจขึ้นมาด้วยในพื้นที่เสี่ยง
เช่นสถานที่จัดกิจกรรมที่มีคนพลุกพลาดรวมตัวกันจำนวนมาก
หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวในที่สาธารณะต่างเป็นต้นค่ะ
พก็แนะนำมาแบบนี้นะฮะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
อดนอนติดต่อกันหลายวันอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำมันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะครับ
แล้วก็ไม่ทานยาที่มีฤทธิกฎประสาทนะครับ
แล้วก็หากจะพักนะหยุดพักรถทุกสองชั่วโมง
ทุกระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร
จะเป็นแนวทางที่ดีในการได้พักของคนขับด้วยนะครับ